มาต่อกันที่เรื่องราวของคุณพ่อลูกสี่พี่เปิ้ลนาคอนกันบ้าง
บอกเลยว่าปล่อยให้ศรีภรรยาคนสวยแม่จูนกัสมา
ผ่าคลอดเจ็บตัวมาตั้งสี่ครั้งแล้วนะคะ
ครั้งนี้พี่เปิ้ลบอกว่าขอเจ็บตัวแทนบ้างค่ะ
ดีเดย์ปิดอู่ตระกูลอวันนี้สำหรับคุณพ่อลูกสี่เปิ้ลนาคอน
โดยพิธีกรอารมณ์ดีโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหน้าห้องผ่าตัด

และลงแคปชั่นสุดหาเหมือนจะกล้ากลัว
ตัวทำหมันตามที่เคยลั่นวาจาเอาไว้
แม้ใจจริงตั้งเป้าอยากจะมีลูกสักสิบคน
แต่เห็นใจภรรยาจูนกัสมาที่เสียสละตั้งท้อง
และผ่าคลอดมาแล้วถึงสี่ครั้ง
เลยขอเป็นคนเจ็บเองทำหมันแทน
นาคอนเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า

โดยการผ่าตัดครั้งนี้ใช้วิธีฉีดยาสลบ
และพักอยู่ในห้องปลอดเชื้อประมาณ สาม ชั่วโมง
หลังจากนี้คุณหมอขอให้งดกิจกรรมผ่านผลทุกชนิด

แต่แฟนครอบครัวศิลาชัยไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะพรุ่งนี้เจ้าตัวก็พร้อมกระเตงลูก
และภรรยาเที่ยวได้แล้วล่ะค่ะ
หลับเลยสบายตื่นมาอ้าวเสร็จแล้ว

เสื้อผ้า มากระโดดถ่ายรูปหน้าโรงพยาบาลได้อีก
แล้วพอเราหลับปุ๊บเขาก็ผ่า
แล้วก็ดึงสายที่มันผลิตน้ำเชื้อออกมา
ตัด เส้นทางเดินของลูกอ๊อดนับล้านตัว
กลัวไหมก็คิดอยู่ตลอดแหละว่าโอ๊ยเราแค่นี้เอง
แผลแค่มดกัดจูนเขา ผ่าแบบผ่าแล้วผ่าอีก

ไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลยเพียงแต่ห้ามขี่เจ็ตสกีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวตอนเช้าพาออกัสเข้าไปถ่ายหนังก่อน
ถ่ายหนังเสร็จแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเขาใหญ่นะครับ
ปิดจ๊อปซะแล้วค่ะสี่อปิดอู่แล้วนะคะบ้านนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่าพี่เปิ้ลบอกว่าครั้งนี้ขอเจ็บแทนบ้างแล้วกันเนอะ
มีตั้งสี่หน่อก็ ควรที่จะต้องปิดสักทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออเพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดชม รายการดีๆ